สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราเจอฝูงปลาโลมาครับ
นี่คือลูกฝูงปลาโลมาน่าจะเป็นวัยรุ่นไม่ถึงกับลูกมากครับ
นี่ฮะเอาละครับโอ้โหน้องโชว์ได้สวยมากครับ

ถ้าอยากมาเห็นแบบนี้ต้องมาเที่ยวซิมิลันนะครับ

นี่คือฝูงปลาโลมาหลังค่อมนะครับ

นี่ครับกลางทางของเกาะซิมิลันครับ

เหลือประมาณสัก หกเจ็ดไมล์สุดท้ายฮะ
bye bye กับไปกับฝูงปลาโลมาเมื่อกี้นะครับ

อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยสายตา จริง ๆ เลยอะ โอ้โหดูมันกระโดดดู โอ้แม่ เจ้า โอ้ จอร์ดมันยอดมากเลยอะ โอ้ยดูมันกระโดดดิ Oh my god.